คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการแก้บนหน่อยค่ะ
คราวนี้นี่มีเงาะป่ามาที่ราชบุรีแล้วก็วิ่งแก้บน
ก็ไปถามว่าทำไมถึงต้องใส่แต่งตัวเป็นเงาะป่าแบบนี้
เขาบอกว่าบนเอาไว้บนเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าลูกสาวอาการหายเนี่ย
เดี๋ยวจะแต่งเป็นเงาะป่ามาแก้บนปรากฏลูกสาวอาการดีขึ้น
ก็เลยเป็นภาพแบบนี้ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ
บรรยากาศที่วัดเขากรวดที่ตำบลเกาะพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
โอ้โห ดูสิ นี่เขาทาหรือเขาใส่เสื้อนะเนี่ย
ตัวดำมาเมี่ยมเลยใส่เสื้อหรือทาตัวฮะ
ไม่รู้แต่ดูเหมือนกับจะใส่เสื้อแต่ทาหน้าทาคอหรือเปล่าคะ
นี่ประชาชนก็ไปกราบไหว้ขอพรเอาสิ่งของไปแก้บน
ทั้งพี่ไข่พี่จุกน้องจันทิมากันแบบไม่ขาดสายเลยนะ
แต่ที่ฮือฮาคือคนนี้เลยค่ะนายสมชายไซทองมีเป็นชาวนครปฐม
แต่งเป็นง้อป่าแบบนี้มาวิ่งแก้บนรอบศาลพี่ไข่พี่จุกน้องจันทิมาค่ะ
ก็เลยต้องคุยกันหน่อยแก้บนครบวิ่งรอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ้าวพี่พี่สมชายทำไมต้องแต่งเป็นเงาะมาวิ่งแก้บนล่ะ
ผมไม่เห็นตาเห็นจมูกเขาเลยเห็นแต่ปากแดงนะฮะ
ก็นี่ไงก็ต้องเป็นเงาะก็ต้องทำให้เหมือนไงคุณสืบสกุล
ทีนี้พี่สมชายบอกว่าก็ลูกสาวผมมาลื่นล้มแล้วลูกผมมาเดินไม่ได้เลยนะ
รู้สึกสงสารนะหัวอกคนเป็นพ่อก็มีคนบอกว่าลองไปดูสิมาขอที่นี่ดู
ผมก็เลยตัดสินใจเอาเดินทางมามาไหว้บนบานขอให้ลูกผมเนี่ยเดินได้ในสามวันเจ็ดวัน
ถ้าเกิดลูกผมเดินได้เดี๋ยวผมจะแต่งชุดเป็นเงาะป่ามาวิ่งรอบศาลเก้ารอบเลย
ปรากฏว่าภายในสามวันเจ็ดวันจริงๆเพราะว่าหลังจากบนไปสี่วันเท่านั้นค่ะ
ลูกสาวจากที่ขยับขาไม่ได้นี่เริ่มขยับขาได้แล้วแล้วก็เริ่มหัดเดินจนตอนนี้เดินได้
นี่นี่หน้าตาคุณพี่สมชายนี่เห็นชัดแล้วใช่ไหมตอนให้สัมภาษณ์เรานี่คือลบหน้าออกนิดนึงแล้วใช่ไหมคะ
เหรอฮะได้เห็นตาเห็นจมูกบ้างฮะ
แต่เมื่อกี้นี่คือโอ้โหดำเมี่ยมไปหมดเลยนะคะ
ซึ่งพี่สมชายเขาบอกว่าเรื่องนี้พอลูกผมเดินได้ผมก็เลยจะมาแก้บน
แต่เอาจริงเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครไม่เจอกับตัวเองก็ไม่เชื่อ
แล้วผมเนี่ยได้เจอกับตัวเองผมเชื่อเลยเลยมาแก้บนแบบนี้
อันนี้คือที่แรกนะคะคุณผู้ชมคือที่ราชบุรี
เดี๋ยวพาไปดูที่สุโขทัยกันหน่อยค่ะนี่ที่สุโขทัยค่ะแหมคลึกคลื้นเหลือเกิน
ชาวบ้านเนี่ยเขาไปกราบไหว้ขอพรพระศิวรี
แล้วก็มีการแสดงลิเกเป็นการแก้บนนะคะอยู่ที่วัดหนองทองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัย
นายสมภพทรัพย์รุ่งเรืองขายที่ดินได้สมดั่งใจหวัง
คือขึ้นป้ายขายที่เนี่ยมานาน
แต่ขายเท่าไหร่มันก็ขายไม่ออกสักทีแหมช่วงนี้เจอพิษโควิดด้วยนะคะ
การขายที่ขายทางมันก็ไม่ได้ทำได้ง่าย
แต่พอคุณสมภพมาขอพรจากพระศรีวลีแล้วที่วัดหนองทองเนี่ยนะคะ
แค่ไม่นานมีคนติดต่อมาเลย ขอซื้อที่ดิน
แล้วตอนนี้เซ็นโอนกันเรียบร้อยแล้วขายที่เรียบร้อยแล้ว
แถมยังมีโชคลาภทางอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย
อะไรจะดวงดีขนาดนั้นพี่สมภพกับภรรยาก็เลยบอกว่า
ผมกับภรรยาเนี่ยนะกลับมาที่วัดหนองทองอีกรอบนึง
คราวนี้ตั้งใจเลยจ้างคณะลิเกมาแสดงเพื่อแก้บนให้แก่พระศิวลี
นอกจากนี้เนี่ยก็มีการถวายตู้เย็นพร้อมน้ำดื่มให้กับทางวัดอีกด้วยนะคะ อืมนะครับ อะคุณผู้ชมฮะ